นักการเมืองตัวระดับแม่เหล็กเนี่ย

ต้องหาที่ไปสักที่หนึ่ง
อย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
เสื้อเฟี้ยวเงาะมากครับ

ไปพบประชาชนพ่อค้าแม่ขายที่นี่ฮะ

แม่ลายเสือบุรพาพยักษ์ซะด้วย

แต่ขอโทษพ่อค้าแม่ค้ามาขอถ่ายรูป
พลเอกประวิทย์สีหน้าสดชื่นแจ่มใสมากนะ

หน่อไม้ดองผัดพริกขิง
แต่ผมสงสัยท่านไปเลือกซื้อผลไม้

ตะลิงปิงกะปิโวแบบนี้

พ่อค้าแม่ค้าประชาชนไปมอบดอกไม้มาขอถ่ายรูปให้กำลังใจ
ลุงป้อมสู้สู้ลุงป้อมสู้สู้ลุงป้อมเป็นนายกคนที่สามสิบไปเลย

ใจบันดาลแรงเขาจะมีแม่ จัดงานกันอยู่
ทีมงานนะครับยังได้คลิปนะครับที่ลุงป้อมสวมเสื้อแจ็คเก็ต
ถ่ายคู่กับนายแบบของแบรนด์นี้มาด้วยนี่ฮะนี่เป็นไง
แบรนด์ issue โอ้ โหเขาบอกเป็นแบรนด์ไทยเหรอ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่อ๋อเหรออ๋อนี่ฮะโอ้เท่เหมือนกันเลย
เอาล่ะไปดูอีกคั่วอีกฝั่งบ้าง
หัวหน้าพักเก้าไกลครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ

เปลี่ยนแผงขายลอตเตอรี่เป็นแผงขายนโยบาย
ให้กับว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครที่จะเอาไปใช้ต่อ
ถ้าประชาชนสนใจนโยบายไหนนะ ไปหยิบแผ่นพับนโยบายกลับบ้านได้เลยครับ ครับ
แล้วติดป้ายนโยบายทั่วกรุงเทพเลย
แต่ที่เด่นที่สุดโอ้ไปหาที่ดีเหลือเกิน
ติดป้ายใหญ่เลยทาง เข้าอาคารรัฐสภาและติดป้าย ว่าไง โอ๊ย ค่ะ
ปิดสวิตช์สามปอเอาทหารอะไรเนี่ย
จากการเมือง อุ้ย แม่นะฮะเหตุเด่นเป็นสง่าจริงๆเลยโอ้โห ครับ ค่ะ